อิจฉาจริงกับข่าวแรกนี้ครับ

เป็นเศรษฐีใหม่กันที่อุดรธานี

แล้วก็เดี๋ยวเรามีบรรยากาศการแก้บนนะครับ

กลายเป็นเศรษฐีรายใหม่ของจังหวัดสองคน

ก็คือนางสิริกัญญานินเนธ

ผู้พันโก้ผู้บังคับกองพันทหารราบ

นครพนมนะครับกับอีกท่านหนึ่ง
แม่บ้านทหารนะครับนางสุภาพ

ทั้งคู่ถูกรางวัลที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองนครพนม

ก่อนจะถูกรางวัลใหญ่ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำโขง
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับ

คุณผู้ชมโดยเลือกสลากที่

ใกล้เคียงกับเลขทะเบียนรถของเธอ

จนดวงเฮงรับทรัพย์คนละหกล้านบาท

ใหญ่ขนาดนี้ทั้งคู่ดีใจสุดฮะ

เป็นเพราะบารมีขององค์พญา

พญานาคศักดิ์สิทธิ์ของนครพนม

ทำบุญช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะครับ

เกื้อหนุนกันเป็นจิตอาสานะครับ

แต่ว่าผมกับคุณปุ้ยก็ไปซื้อด้วยกันนะ

ทีนี้พาไปที่จังหวัดอุดรธานี
คุณผู้ชมต้องบอกว่าฉันธนาที่รักจ๋า
อดีตสาวโรงงานอดีตสาวฉันทนาราย
นี้ค่ะเห็นไหมคะรับเต็มค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
แล้วจะบอกว่าอุดรธานีนะจังหวัดนี้ชื่อเขาก็ดีค่ะ
แล้วคนอุดรถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยห้างวดติดแล้วนะคะ
ห้างวดซ้อนแล้วนะคะคราวนี้ตกเป็นของอดีตสาวฉันทนาคนนี้
ที่เธอชื่อว่านางสาวปานิดาศรีวิชาอายุสามสิบปี
หรือว่าน้องโบเอาแบบนี้แม่โบโบค่ะโบค่ะโบมากับปุ้ยแล้วก็มากับปุ้ย
โบแบ่งให้พี่หน่อยได้ไหม ขอกันซึ่งหน้าแบบนี้นะคะ
น้องโบเล่าให้เราฟังว่าหนีโควิดกลับมาทำธุรกิจที่บ้านเกิด
ก็คือพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านชัยวันนอนอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
นี่น้องโบยิ้มแบบอย่างนี้ค่ะอาการยังช็อกอยู่อาการยังตกใจอยู่
น้องโบบอกว่าตกใจมากแทบช็อก ตกจากเก้าอี้ ดีใจมากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
คือเมื่อวานตอนบ่ายดูการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
อยู่ที่บริเวณเพลิงยากข้างบ้านพอประกาศออกมาเลข
รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลขแปดสามเจ็ดแปดเก้าสามโอ้โหน้องโบบอกว่าตัวเธอกับแม่ที่นั่งลุ้นกันอยู่นะ
แทบช็อกค่ะคุณ เออมือไม้สั่นไปหมดพับพับพับพับพับทำอะไรไม่ถูกค่ะ แทบเงิบอะนะ
ไม่คิดไม่คาดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
น้องโบพูดติดตลกบอกว่าแต่เอาจริงนะลึกตัวเธอน่ะเชื่อว่าเธอจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะซื้อลอตเตอรี่แทบจะทุกงวดพูดไปก็ยิ้มไปแบบนี้แหละค่ะ
น้องโบเล่าต่อบอกว่าคือเราก็ถามนะว่าเลขนี้ท่านได้แต่ใดมานะคะ
ทำไมถึงเอาเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่
น้องโบบอกว่าเลขสุดเห็งเนี่ยมาจากย่าที่เสียชีวิตไปแล้ว
คุณผู้ชมฟังนะคะว่าเลขนี้น้องโบได้จากไหน
สัปดาห์ก่อนแฟนของน้องโบไปค้นหาของในบ้าน
แล้วไปเจอบินเก่าของแม่ย่าเป็นเลข๕
ก็เลยหาซื้อเลขห้าเก้าสามนี่แหละแต่ห้าเก้าสามมันไม่มี
แล้วจะบอกว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้เพราะห้าเก้าสามไม่มี
แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าเอาแบบนี้ไหมมีแต่
เก้าสาม เอ้า ห้าเก้าสาม ไม่มี แปดเก้าสาม เอ้า ยังได้
ก๊อฟปุ้ยเวลาคนขายลอตเตอรี่เขาบอกแบบนี้
ที่เลขนี้ไม่มีเนี่ยเลขนี้เอาไหม

เอาแล้วเราก็ไม่ถูกกันแหละ

พอผลรางวัลสลักออกมาดีใจค่ะน้องโบบอกว่าเอาล่ะ
ก่อนหน้านี้เป็นสาวฉันทนาหลังจากนี้ไป
ชีวิตครอบครัวจะได้สุขสบายสักทีนะคะ
คือน้องโบเป็นสาวโรงงานที่จังหวัดนครปฐม
ช่วงโควิดก็เลยกลับบ้านมาอยู่บ้านได้สี่เดือนแล้ว
เลี้ยงไก่พันธุ์ขายนะคะแล้วก็บอกว่า
คือตั้งใจจะกลับบ้านอยากมาดูแลพ่อแม่ที่แก่เท่า
แล้วสุดท้ายเห็นไหมคนกระตันยูรู้คุณคนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ดีแบบนี้นะคะ

ครอบครัวไม่มีกระทั่งที่นาทำกิน
บ้านก็สร้างบนที่ดินของญาติพี่น้องคือก่อนหน้านี้แบบนี้นะ
เงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้แล้วก็สร้างบ้านใหม่ให้กับพ่อแม่
ซื้อที่นาเอาไว้สักแปลงบางส่วนก็จะแบ่งไปทำบุญ
ดีใจกับน้องโบด้วยนะ ยินดีด้วยสามท่านแรกไป
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้ส่งข้อความมาหน้าจอหน่อย
มันเหงามันหงอยมันซึมมันเศร้าหรือมันดีใจ
เหมือนเขาก็ส่งเข้ามาให้เราได้เช็คอาการกันหน่อย
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องสู้กันต่อไปนะ

ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสายฝนฤทธิเรืองเดชนะฮะ
พร้อมชาวบ้านสักยี่สิบคนเดินทางไปที่สาราไอ้ส้มฉุน
วัดทรงเสวยตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์
สลากินแบ่งรัฐบาลไปโชว์กัน
นั่งคุกเข่าคุยกันอย่างแฮปปี้ทำไมต้องแฮปปี้ล่ะ
ฉันจะมาแก้บนเพราะฉันถูกรางวัล

เดี๋ยวสองตัวบ้างสามตัวบ้างอะไรบ้าง

ข้าวของแก้บนก็มีน้ำแดงขนมขบเคี้ยวพวงมาลัย
แล้วก็การแสดงรำพระจีนถวายท่านด้วย
ของเด็กผู้หญิงที่มาแต่งชุดจีนสักสิบกว่าคนได้
รำประกอบดนตรีปีภาษกันไปนะฮะนี่

มีทั้งซอกรองยาวชิงชาไปรำโชว์ต่อหน้าไอ้ส้มฉุน
เพราะเขาชอบเสียงดังไปทั่วสาราเลย

สร้างรอยยิ้มให้กับคนที่ไปแก้บนแล้วก็น้องด้วยนะฮะ

ต้องไปจุดประทัดแก้บนกันหน่อยสักห้าพันนัด
แล้วก็จุดแล้วก็ต้องเผื่องวดหน้ากันหน่อย
พอจุดประทัดเสร็จแล้วมันก็ต้องมีเลขปลายประทัด

ก็โชว์ให้ดูแบบนี้นะฮะชาวบ้านก็บอกว่า
ครั้งนี้ไอ้ส้มฉุนให้แล้วมาแก้บนแล้วถ่ายรูปเอาไว้แบบนี้
เดี๋ยวสิบห้าวันอีกข้างหน้ารู้กันว่าส้มฉุนจะมาอีกไหม

ปิดท้ายที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นี่ค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้

ฝ่ายภรรยาชื่อว่าคุณกฎชมนใจอารีนะคะ
มาจากด่านมะขามเตี้ยอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ต้องกลับไปแล้วค่ะเพราะได้เพราะโดนแบบนี้กลับไปแก้บนนะคะ
เอาของไปแก้บนกุมารทองน้องก้าวเลิฟคราวนี้ยิ่งเลิฟเข้าไปอีก
เพราะได้เหนาะมาแสนกว่าบาท แสนกว่าบาทค่ะ โอ้โห
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสิบห้าบวกสิบห้าใบ
ใบต้นบวกกับสิบห้าใบท้ายสิบห้าใบกับสิบห้าใบได้จากไหนมาเดี๋ยวเล่าต่อนะคะ
ได้เงินไปเหนาะหนึ่งแสนสองหมื่นบาทหลังจากที่สองสามีภรรยาคู่นี้
เข้าไปแลกธนบัตรขวัญถุงกับกุมารทองน้องกุมารทองน้องก้าวเลิฟได้เลข
ก็เลยนำเลขนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ถูกค่ะได้ค่ะโดนค่ะ
ฝั่งภรรยาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ยึดอาชีพเลขขายตุ๊กตาออมสิน
แล้วก็ไปเห็นที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยเฮ้ยทำไมคนเข้าวัดเยอะมากนักเสี่ยงโชคเยอะมาก
ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาไปตั้งแผงลอตเตอรี่เลยในวัดสว่างอารมณ์
พอเห็นคนไปกระซิบขอพรข้างหูกุมารทองน้องก้าวเลิฟพร้อมกับแลกธนบัตร
เอาล่ะในเมื่อคนทำใช่ไหมดิฉันทำบ้าง กระซิบบ้าง กระซิบบ้าง
พอกลับไปที่แผงของตัวเองหลังจากกระซิบเสร็จนะ
กลับไปที่แผงของตัวเองเห็นเลขชุดแรกก่อนเลยสิบห้าใบ
เลขสวยนะเพราะมันตรงกับเลขธนบัตรที่เขาแลกมาห้าเก้าห้าเก็บไว้สิบห้าใบแรก
หลังจากนั้นเอาล่ะเลขมันสวยเลขมันชอบมันใช่ไปหาซื้ออีกสิบห้าใบหลังค่ะ
กลายเป็นสามสิบใบได้เงินรางวัลไปหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เงินรางวัลที่ได้ก็จะนำไปขยายแผงขายลอตเตอรี่ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ต่อทุนต่อยอดกันไปนะครับ